เปิดโฉมหน้าชุดปฏิบัติการไล่ล่าคนร้ายของตำรวจสภ.บ้านหมอสระบุรี
ฮีโร่ตัวจริงสิบตำรวจตรีเสกสรรภูเขียว จะมาพูดคุยสดๆ
ในถามตรงๆกับจอมขวัญคืนนี้ห้ามพลาด สิบเก้า